ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้ก่อนเลยนะครับ
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วแม็กซ์ท่าจีน ค่ะ
หลังจากใช้ปืนไปตบเข้าไปที่ใบหน้าเมีย
กระสุนมันลั่นออกมาเมียเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
แล้วหนีไปนะครับเหตุการณ์เกิดที่นครศรีธรรมราช
ไปจับได้ที่กระบี่ไปดูตอนตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวกันครับ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความได้รับอันตราย
รับสารภาพไหมโอเค

แรงก็ตบ อ่าพอตบเสร็จ ครับตบโทรศัพท์ ปืนลั่น

ผมยิงยิงครูไปหนึ่งนัดก่อนยิงขึ้นฟ้า ยิงไปหนึ่งนัดแล้ว นกมันยังขึ้น
ไม่พาผมโรงพยาบาลวะ มันยังไม่ตายทีเดียวนี่ตอนนั้น
ตาย ตายคาที่เลยอะ ครับ
นี่ฮะคืออ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะตบเมียแล้วจะจะตบโทรศัพท์
ใช่ค่ะอ้างว่าด้วยความที่เมียยกโทรศัพท์ขึ้นมา
สดไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คตลอดเวลาช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
นี่ฮะแล้วมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยเข้าศีรษะพอดีนะครับ
แต่คำถามที่ตามมาก็คือทำไมไม่ช่วย
ไม่ดูไม่อะไรรีบขึ้นรถแล้วหนีไปอะค่ะ
ตำรวจก็ถาม ในแม็กซ์ท่าจีนบอกก็เขาตายแล้ว
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนะฮะหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับวันนี้ถูกจับได้แล้วนะครับ หนีไปอยู่ที่กระบี่นะฮะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ตำรวจที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนำโดย
พลตำรวจรีสมชายซื่อต่อตระกูล แล้วก็พันตำรวจเอกสมศักดิ์ทองเกลี้ยงนะครับ
ทั้งนครศรีธรรมราชแล้วก็ทางกะบี่นะฮะ
ประสานกันไปจับกลุ่มตัวแม็กซ์ แม็กซ์ทุ่งจีนนะฮะ
ชื่อจริงคือนายอานนท์สุธิการนะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ที่ใช้ปืนเนี่ย
ยิงนางสาวจรัญญาโยธากุลหรือว่าฟ้าอายุยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นเมียของตัวเอง
กระสุนเข้ากกหูซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้องเช่าในซอยเปเป้ตะบนโพเสด็จ
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่นะฮะ
หลังก่อเหตุแล้วเนี่ยหนีไปนะครับขับรถหนีไปอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตอนเข้าไปจับได้นี่ใส่บ็อกเซอร์อยู่ตัวเดียวนะไม่ได้ขัดขืนอะไรนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าปืนมันลั่นจะตบโทรศัพท์ที่เมียตามมา
ตอนที่มาอยู่ในห้องเช่ากับผู้หญิงเนี่ยแล้วเมียมาไลฟ์อยู่
ก็เลยจะตบโทรศัพท์นะแต่ว่ากระสุนมันลั่นออกมา

ตอนที่หนีมาเนี่ยหนีมากับผู้หญิงนะฮะที่ไปอยู่ที่ห้องเช่าด้วยกัน
นะครับอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีนะสมมุติว่าชื่อฝนก็แล้วกันนะนี่ฮะช่วง
ถามว่าทำไมไม่ช่วยเขาก่อน ทำไมไม่ช่วยเขานะ
ทุ่งจีนบอกก็เมียตายแล้วนี่หลังจากนั้นก็พาไปค้นปืนนะครับที่ใช้ก่อเหตุ
ปืนยังอยู่ที่คอนโซลหน้ารถ คันสีขาวเนี่ยรถเก๋งสีขาวที่ขับหนีมานะครับ
นี่คันนี้นะฮะ ยังซ่อนปืนอยู่ ตำรวจบอกการมาจับกลุ่มตัวแม็กทุ่งจีน
ต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากนะครับเพราะหนึ่งคือมีปืน
นี่ปืนนะฮะแล้วแม็กซ์ทุ่งจีนเนี่ย เหมือนกับเขามีความแค้นตำรวจอยู่
เพราะตำรวจเนี่ยเคยวิสามันพี่ชายเขานะฮะพี่ชายนี่เป็นผู้ต้องหานะครับ
ชื่อว่ามีฉายาวด้วนทุ่งจีนเป็นมือปืนชื่อดังในพื้นที่นครศรีธรรมราช
เคยถูกวิสามันมานะครับ แต่คดีนี้เนี่ยหลังจากก่อเหตุเนี่ยแล้วหนีมาเนี่ย
ตำรวจประกาศไว้แล้วนะครับหากสามวันไม่ยอมมอบตัวเนี่ย
ถ้าเจอเนี่ยคงไม่จับเป็นแน่
ตอนนี้เราเราคิดอะไรอยู่เนี่ย จะดูแลหรือว่ายังไงเนี่ย ดูแล รู้สึกผิดไหมเนี่ย รู้สึกผิด ไปกราบศพไหมไปกราบขอโทษศพไหม อยู่ตรงไหน ตรงนั้นนะ นี่นี่ฟังเลย นี่บนนี่แกะเลยนี่บนนี่แกะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตุ้งมือมา เดี๋ยวได้ตุ้งมือได้ตุ้งมือ บนก็ได้นี่
คือในที่เกิดเหตุเนี่ยภาพซ้ายมือที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือฟ้านะครับ
ที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ

เมื่อวานนี้นี่แล้วแม็กซ์ที่บอกยิงขู่ไปก่อนนัดนึงอะ
คือเธอตามมาเพราะว่า

สืบทราบว่าแม็กซ์เนี่ยมาอยู่กับผู้หญิงในห้องเช่าแห่งนี้

ที่แม็กซ์เนี่ยเอาปืนมาฟาดหน้าเธอ
แล้วกระสุนมันเข้าขมับเธอแล้วก็เสียชีวิตพอดี
กูตา

ค่ะแต่ภาพจังหวะช่วงท้ายตอนที่เอาปืนไปตบเนี่ยมันก็
แล้วมันจะมีเสียงเปรี้ยงไป แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้ต่อนะฮะ
เพราะว่าจะมีผู้หญิงสามคนวิ่งออกมาจากห้องนะฮะแต่ว่าฟ้าเนี่ยเธอฟุบไปเลยนะฮะ
ค่ะ นี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะเสื้อดำเนี่ย
ตอนนั้นไม่มีกุญแจรถก็เลยไปคว้ากุญแจรถ จากฟ้า ที่ เขาฟุบอยู่กลางถนนแล้ว
ที่อยู่ด้านไหนเนี่ยไม่เข้ามายื่นโทรศัพท์อะไรให้กันเนี่ยตรงเนี้ย
คือตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยมีคำถามไปยังผู้หญิงคนนี้

เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นแฟนใหม่แม็กซ์หรือเปล่า

ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยฟ้าเขาตามมา
สุดท้ายเนี่ยถูกในแม็กซ์เนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต

นี่หลังจากไลฟ์ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน
เรามีกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะ
ใกล้ที่เกิดเหตุจะมีเสียงปืนที่ดังขึ้น
นี่ก่อนที่แม็กซ์นี่จะขับรถผ่านไป

หลังจากเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็ขับรถหนีไปตรงนี้นะครับ
ผู้หญิงที่ไปกับแม็กซ์ทุ่งจีนสมมุติว่าชื่อฝนกันแล้วกันนะครับ

เธอบอกเธอขอชี้แจงในส่วนของเธอหน่อย
นี่ฮะเธอบอกเธอนี่แหละ
อาศัยจังหวะที่ในแม็กซ์เนี่ยนอนหลับ
ตอนนั้นเพื่อนอยู่กับตำรวจอยู่แล้ว
แจ้งเป็นตำแหน่งสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
ฝนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนตกกระดายพลอยโจร
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ในห้องครัวในห้องเช่า
เธอบอกเธอไม่เห็นเหตุการณ์ข้างหน้าห้องเช่า
เธอวิ่งออกมาดูกันเนี่ยก็เห็นเลือดเนี่ยเต็มนองพื้นหมดแล้ว

ก็เลยจำใจต้องขึ้นรถไปด้วย
เธอก็เสียใจกับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เสียใจกับครอบครัวของผู้ตาย

ค่ะแต่มันภาพนี้ค่ะมันเกิดคำถามคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลยค่ะพี่อุ๋ยว่า ครับ
ถูกบังคับให้ขึ้นรถจริงหรือ
เธอบอก อาจจะมีเสียงแม็กซ์พูดหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
แต่เธอบอกก็แม็กซบังคับให้เธอขึ้นรถไปด้วย
เธอก็ตกกระดายพลอยโจร แล้วเธอไม่ได้เป็นเมียน้อยเธอเพิ่งรู้จักไม่นาน
รู้จักจากการไปเจอกันที่เที่ยว
ก่อนที่ ตำรวจจะมาถึงนะฮะนอกจากเธอบอกว่าเธอจะ inbox
อาศัยจังหวะช่วงที่แม็กซ์เนี่ยนอนหลับอยู่ในห้องที่กระบี่นะที่หนีไปแล้ว
นะเธอโพสต์ในสตอรี่เฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าในกล้องวงจรปิดอาจจะเห็นว่าไม่ได้ช่วยอะไร
แต่ทุกคนช่วยคิดอีกด้านตอนนั้นทั้งตกใจทั้งสติแตก
พอมีสติก็รีบโทรหากู้ภัยและแจ้งตำรวจทันที
คำพูดอาจจะเชื่ออะไรไม่ได้แต่หลักฐานทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจ
ขออย่าเพิ่งตัดสินเรา เราไม่ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขาด้วย
ตอนที่พี่เขาทะเลาะกันเราก็ห้ามทั้งสองฝ่าย
เที่ยวเจอตั้งแต่นี้มันแกแกโฉบเลยปนั้นเลย มันแต่แกก็ไม่ได้อะไร อืมแต่ว่านี่เขาบังคับเรามานี่เขาไม่ได้ทำทำลายร่างกาย เรานะ ไม่ ได้ทำไม่ ไม่ได้
มีอะไรกันซึ่งเราไม่ได้ทำลายร่างกายนี่ไม่ได้เป็นเมียน้อยกันอืม เหมือนที่เขาว่า นี่ก็ไม่รู้กันว่าเกิดเหตุการณ์มันนี้ อ่าคือเมื่อ

นี่นะคะคือฝนนามสมมุติวัยสิบเจ็ดปี

อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเธอยืนยันว่าเธอตกใจมาก

เธอก็เลยต้องขึ้นรถไปด้วยเธอบอกแบบนี้นะคะ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่ฝนนะนะ
เหมือนทำทำเหมือนไม่มีคนตายตรงนั้นนะคือ

แต่ผู้หญิงอีกสองคนก็บอกว่าตกใจมากตกใจมากจริงๆทำอะไร

อยู่ที่นั่นก็ได้ถามแม็กซ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมย้ำว่าไม่ได้ตั้งใจ
อ้างว่าแค่ปืนลั่นสาเหตุที่ทะเลาะกันมาจากเรื่องผู้หญิงจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปคบหากับคนใหม่แค่คุยเฉย
แค่คุยเฉยค่ะที่ผ่านมาทะเลาะกับเมียเรื่องนี้บ่อย
อยากขอโทษเมียอยากขอโทษลูกๆที่ทำผิดพลาดไป
แล้วทำไมต้องหนีทำไมไม่ช่วยเมีย
เขาบอกเขาตกใจแม็กซ์บอกตกใจผมตกใจทำอะไรไม่ถูก
ขอหลบไปตั้งสติ ใช้ข้ออ้างแบบนี้อีกแล้วนะคะ โอ้โห
ขอหลบไปตั้งสติชั่วคราวก่อน
ครับ ปืนลั่นครับ ครับ ปืนลั่น ยืนยันนะว่าปืนลั่นเนาะ ทะเลาะ
พูดเลยพี่อยากบอกอะไรครับ
คือว่าที่เกิดเหตุอะค่ะตอนนั้นเป็นพื้นบ้านตรงนั้นเรารู้ไหมว่าแฟนจะมาตามที่บ้านที่ห้อง อืมทันเขาเล่นกันตอนนั้น รู้แล้ว ครับ ตอนที่ปืนลั่นอะ คือมือเราอยู่ในไกลไม่ใช่เหรอพี่ ครับ
อันนี้เราตกเราตั้งใจไหมหรือว่า

สไลด์อยู่ครับแล้วพอเราเห็นว่าปืนไปโดนที่ศีรษะแฟนเรา
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นความรู้สึกเราอะ
อืมทุกคนอ้างตกใจหมดเลยนะคะก็เลยไม่ได้ช่วยเหลือ
ก็เลยหนีก็เลยวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน
คือมีคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของนางเสาฝน
นามสมมุติวัยสิบเจ็ดปีที่ขึ้นรถไปกับแม็กซ
แล้วก็อยู่ในห้องกับแม็กซ์ตอนที่แม็กซ์โดนจับ
มีคนที่ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
นางเสาฝนอายุเพิ่งสิบเจ็ดแต่พฤติกรรมค่อนข้างจะก้าวร้าว
เคยมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนของคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
เจอกันในผับก็ทะเลาะกัน แต่ก็ไม่รู้เรื่องชู้สาวนะคะ

นางสาวฝนนี่ยังไงอายุยังน้อยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย

ที่งานศพของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตนางกัญจนาอายุสามสิบสามปี เธอก็บอกว่า คือพอตำรวจจับแม็กได้เนี่ยก็ชื่นชมตำรวจนะทำงานได้เร็ว จริงๆแล้วแม็กก็ดีกับครอบ
สัยส่วนตัวคือดี แต่เรื่องผู้หญิงอะไม่ดี
ชอบติดพันกับสาวอะไรแบบนี้เยอะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายภรรยา
ถ้าแม็กซ์จะมากราบขอขมาศพภรรยาไม่ติดใจมาได้
ลูกพี่ลูกน้องคนนี้บอกตัวเธอไม่ติดใจ
แต่ญาติคนอื่นไม่รู้นะไม่รู้ว่าญาติคนอื่นเขาจะยังไงนะ
แต่ไม่เชื่อว่าปืนลั่นเพราะหลักฐานมันตำตาว่าจงใจเดินพุ่งเข้าไปเพื่อก่อเหตุ
หลังจากนี้ครอบครัวก็จะช่วยกันดูแลเด็กทั้งสองคน

เพราะว่าตอนนี้ที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือสภาพจิตใจของเด็กๆด้วย ที่ดูจากคลิปมัน มันก็แบบเชิงแบบ น่าจะมันตั้งใจนะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่า เขาเขาคิดตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจเพราะ
คนที่ว่าเสียเป็นเป็นภรรยาของเขาอยากให้น้องมาข้อคำมา
แต่ว่า ก็กลัวคือ
ก็กลัวแบบคนอื่นชาวบ้านคนอื่นที่เขาไม่พอใจกัน

คลิปหลักฐานก่อนเกิดเหตุที่แม็กซ์
เคยใช้ปืนเจาะหัวฟ้าผู้เสียชีวิตที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ
ยืนอยู่เหนือตัวของภรรยาแล้วขู่เอาชีวิตตะคอกใส่
อย่ามายุ่งกับเมียใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงสามคนยืนล้อม

เหมือนญาติบอกว่ามันตั้งใจยิงอะมันตั้งใจยิง

ยี่สิบแล้วการนอกใจยันไปตาม

นี่เลยสุดยอด นี่ไม่ได้ กูไปรับมันมาเลย อ๋อไปรับรักมึงรักมึงขึ้นรถมา
เออ ตามมันออกมา เนี่ยทำกู เตี้ยนี่กูบอกมึง เออกูไม่ทำ เออกูไม่ทำ
เอาบ้ามันออกมา พาย เปิดบ่
ตึงปอยไม่รู้ว่ามันมีพวกแล้ว เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง ว่ามึง เจนยิน นี่รู้จักกับเกโปเกนเป็นเหตุการณ์ของกาเก้ามา อืมซึ่งบอกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้มั่ว อ่าอ่า อันเนี้ยมันก่อนที่

บอกในห้องในห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละใช่
ค่ะแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่แบบโอ้โห
จนถึงขั้นที่คุณฟ้าเสียชีวิตนะคะ
มันเคยมีเรื่องราวในลักษณะที่
ตัวคุณฟ้าเองก็ไปตามแม็กซ์สามี

เธออาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งที่หน้าห้องแล้วก็ไลฟ์ใช่ไหมในแม็กก็เลยโมโหแล้วก็แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นนั่นแหละ
แต่ว่าผู้หญิงสามคนนี้ก็แสดงว่าก็ก็รู้หมดใช่ไหมว่าเมียเขามาตามแล้วเนี่ย
โอ้แล้วถือปืนตลอดเลย
ส่วนเรื่องทางคดี ความนะครับท่านผู้ชมครับ ជំរាបសួរលោកតាកំពុងមាន
พลโนตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย ที่เห็นไป หยิบอะไรที่ตัวเมียเนี่ยคือไปหยิบกุญแจรถเก่งที่อยู่กับตัวเมีย
แล้วก็ขับรถหนีข้ามจังหวัดไปอยู่ที่กระบีไปกบดานอยู่ในที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุตรวจสอบแล้วเป็นปืนมีทะเบียนนะครับซื้อต่อมาจากเพื่อนนะที่จังหวัดตรัง
ราคาสี่หมื่นบาท รถเก๋งที่ขับมาเป็นรถหลุดจำนำนะฮะ
เอารถมาขับโดยที่ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย

แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ค่ะ